คนบอกแล้วจะพึ่งอะไรดีล่ะที่จะทำให้เข้มแข็ง ยึดเหนี่ยวจิตใจเหรอ
อ่าสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจวันนี้เรามีนำเสนอนะคะ
จากคุณแต้วนัทพร นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เดี๋ยวก่อนอย่าบอกว่า
นี่คือเรื่องจริงและเป็นเรื่องจริงจัง อย่าบอกว่าเหรียญแต้วนี่ทำจริง
ทำจริงเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องที่แชร์ในโลก
ขายจริงด้วย ทำเองเลยและเป็นลักษณะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำเองเลย
เป็นช่วงที่เคยเคยแสดงหนังเรื่องนาคีอะค่ะ อ่าเป็นธิดาโควิดนี่คือชื่อคือชื่อเลยนะธิดาโควิดนะคะบอกรุ่นแรกผลิต อ่าเจ้าแม่นาคีใช่ไหม
ของคุณแต้วนัทพรได้นะคะว่าสั่งแบบไหนยังไง
สินค้าจะจัดส่งวันที่ยี่สิบเมษายน
คุณแต้วบอกว่าไอ้จุดติดหลังมือถือเนี่ย
ถามว่าพอไหมเธอบอกบางคนอาจจะพรีออเดอร์ไม่ทัน
ไม่เป็นไรค่ะแต้วมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ
สติ๊กเกอร์ราคาหกสิบบาท
แต้ว เออ เอาสิสติ๊กเกอร์

สำหรับสติ๊กเกอร์หลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมใช้โอกาสนี้ล่ะ
บอกว่าก็เอารายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายฟังนะคะ
รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย
มอบให้สถาบันบำราชนาราดูล

ใครสนใจนะคะก็ลองเข้าไปดูกันได้แล้วกันเนาะ
ไม่รู้จะหมดหรือยังเนี่ยหกโมง นั่นสิร้อยอันอีกอะ
แต่แต้วนี่สุดยอดจริงนะหกรอบรอดทุกรอบ